คุณผู้ชมคะอีกเหตุหนึ่งที่เราตามกันต่อ
เนื่องกรณีที่ลูกผู้ใหญ่บ้านนครปฐมหึงหวงแฟนสาว
คือกลัวว่าฝ่ายหญิงจะไปปันใจไปคบชายอื่นก็เลยก่อเหตุ
คราวนี้ใช้ปืนกระหน่ำยิงแปดนัดนะคะ
แล้วก็แฟนสาวกำลังอุ้มลูกน้อยวัยหนึ่งขวบด้วย
เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยแฟนสาวไม่เสียชีวิตลูกเนี่ยสาหัสนะคะ
ซึ่งล่าสุดตำรวจออกไหมจับลูกผู้ใหญ่บ้านรายนี้แล้วนะคะ
บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่ตำบลดอนขมิ้นที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ซึ่งทีมข่าวก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับพี่สาว
ของนางสาวสิริพรแซ่คูอายุ ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อตอนบ่ายของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
โดยนายวิทยาอาจปรักษาเป็นแฟนของน้องสาว
แล้วก็เป็นลูกชายของผู้ใหญ่บ้านที่จังหวัดนครปฐมผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ได้เดินทางมาหาน้องสาวที่บ้านแล้วตอนนั้นเนี่ยพี่สาวอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
พี่สาวก็เล่าว่าปมสาเหตุที่มีการยิงครั้งนี้เนี่ยมาจากเรื่องของความหึงหวง
ทีนี้จากข้อมูลที่ทีมข่าวคุณณัฐพงศ์ไปสัมภาษณ์จากพี่สาวของผู้บาดเจ็บมาเนี่ยนะคะ
เราก็ได้อธิบายคุณผู้ชมฟังทำเป็นกราฟิกให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะ
โดยทั้งคู่เนี่ยมีปากเสียงกันตอนประมาณบ่ายสามโมงเนี่ย
ทางด้านนายวิทยาที่เป็นผู้ยิงเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาที่บ้านของนางสาวสิริพร
อีกรอบหนึ่งนางสาวสิริพรคือผู้บาดเจ็บนะคะแล้วก็เอาอาวุธปืนมาด้วย
หลังจากนั้นเนี่ยก็เดินเข้ามาปรีเข้ามาเลยค่ะมาคุยจะคุยกับแฟน
แล้วก็ด่าทอสิ่งที่พี่สาวได้ยินเนี่ยคือเป็นข้อความเหมือนกับหึงหวงกันนะคะ
หลังจากนั้นก็มีปากเสียงกันทะเลาะกันอีก
คราวนี้ฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ได้ตอบโต้ก็อุ้มลูกอยู่ด้วยไงคะ
ก็เลยแยกตัวไปจะไปซักผ้าแล้วนายวิทยาเนี่ยก็แยกตัวเข้าไปนอนในห้อง
หลังจากนั้นพี่สาวเล่าว่าน้องสาวไปซื้อส้มตำ
มานั่งกินด้วยกันกับพี่สาวหน้าบ้านแล้วก็อุ้มลูกชายอยู่ด้วย
จู่เนี่ยทางด้านฝั่งฝ่ายชายนายวิทยาออกมาจากห้องนอน
แล้วก็ด่าทออีกค่ะ หลังจากนั้นเขาก็ทำท่าเหมือนจะเดินกลับบ้าน
แล้วพูดแบบนี้ด้วยนะว่าถ้ามาคราวหน้าจะไม่แค่ขึ้นลำ
ก็คือหมายถึงไม่ขึ้นลำปืนคือก็คงแบบจะยิงแน่
ทีนี้ ฝ่ายทางด้านฝ่ายหญิงนางสาวสิริพรทำท่าเหมือนกับท้าทายอะค่ะครับ
ฝ่ายชายก็เลยทนไม่ไหวใช้อาวุธปืนยิงหลายนัดนะคะ
จนทำให้นางสาวสิริพรกับลูกล้มลงแล้วเลือดเต็มไปหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวฟังเสียงของพี่สาวผู้บาดเจ็บหน่อยนะคะ
ระหว่างส่วนทางกันอะเนี่ยตรงเนี้ยเขาก็พูดว่าน่ะ
เนี่ยนะถ้าเกิดกูมางวดหน้ากูจะแบบกูจะไม่ได้มาขึ้นลำอย่างเดียว
ทีนี้น้องหนูก็นั่งอะแล้วทีนี้เขาก็เดินไปประมาณรถอะ
แล้วเขาเห็นน้องหนูแบบเหมือนทำหน้าไส้อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยยิงเขาเลยนัดหนึ่ง

เออทีนี้ก็แบบก็แบบคือจะหยิบรถแล้ว
หยิบรถแล้วก็เหมือนเห็นน้องหนูแบบทำหน้าอะไรอย่างนี้
ทีนี้เขาก็เลยยิงเข้าไปเลยนัดหนึ่ง
แล้วทีนี้เพราะเหมือนนัดนั้นเหมือนเขากำลังคิดคิดอะไรอยู่แล้วเนี่ย

ทีนี้อาการของทั้งสองแม่ลูกเป็นยังไงบ้าง
อาการของผู้เป็นแม่ก่อนนะคะก็คือนางสาวสิริพร
มีบาดแผลคือถูกยิงเข้าที่บริเวณราวนมขวาหนึ่งนัด
ต้นแขนขวาหนึ่งนัดต้นขาซ้ายหนึ่งนัด
แล้วก็ที่บริเวณศีรษะด้านหน้าค่ะอีกหนึ่งนัด
แต่ว่าการถูกยิงเนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้ยิงเป็นตรงนะคะ
คือเป็นการโดนยิงเข้าแบบถากแล้วก็ไม่ได้โดนจุดสำคัญ
ทำให้ตอนนี้อาการของนางสาวสิริพรปลอดภัยแล้ว
แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านโป่งนั่นเอง
ส่วนทางด้าน ลูกน้อยเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ก็ถูกยิงเข้าที่บริเวณก้นข้างขวาทะลุออกหน้าขาขวา
เลือดคั่งในกระเพาะปัสสาวะแล้วก็กระดูกต้นขาแตก
ตอนนี้ต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสิริราช
อาการตอนนี้ก็ยัง ห้าสิบห้าสิบ อยู่นะคะ
ส่วนการติดตามตัวผู้ที่ก่อเหตุก็คือนายวิทยา
ตำรวจสพลูกแก่ได้ออกหมายจับแล้วนะคะอยู่ระหว่างตามตัว
แล้วก็มั่นใจด้วยว่าจะใช้เวลาไม่นาน
เพราะว่าหลังจากที่ก่อเหตุแล้วเนี่ยนายวิทยาไม่ได้กลับมาที่บ้านพักนะ
ขี่หลบหนีไป ไม่ได้เอาทรัพย์สินหรือว่ามีเสื้อผ้าติดตัวไป ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยคิดว่านายวิทยาอาจจะหนีอยู่ในพื้นที่ของกาญจนบุรี
นครปฐมแล้วก็ราชบุรีซึ่งเป็นพื้นที่ติดใกล้เคียงกัน
ใช่นะครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ตำรวจภูทรลูกแก่
นำหมายค้นจากศาลจังหวัดนครปฐมและหมายจับของศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ค้นที่บ้านเล็กที่ สิบแปดทับหนึ่ง หมู่ สิบห้า
ตำบลทุ่งลูกนกอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ซึ่งเป็นบ้านตามที่อยู่ของนายวิทยาอาจปรักษาหรือว่าบอสทุ่งลูกนกเนี่ยนะครับ
โดยกำลังตำรวจได้ปิดล้อมทางเข้าออกบ้านทุกด้าน
ก่อนจะกระจายกำลังเข้าตรวจค้นนานกว่า๑ชั่วโมง
ซึ่งผลการตรวจค้นไม่พบอาวุธปืนหรือว่าสิ่งของผิดกฎหมาย
และไม่พบตัวนายวิทยานะครับ
ส่วนอาวุธปืนขนาดเก้ามมซึ่งเป็นปืนของนายสมบัติอาจปรักษา
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้าผู้ใหญ่กำแพงแสนเนี่ยนะ
ซึ่งเป็นพ่อของนายวิทยาหายไปครับ
คาดว่านายวิทยาแอบขโมยปืนของพ่อไปใช้ก่อเหตุ
ตำรวจขอให้ผู้ใหญ่สมบัติและก็นางประทีพแม่ของนายวิทยา
พ่อและแม่ของนายวิทยาบอกให้พาลูกชายเข้ามอบตัว
ซึ่งก็ได้รับการยืนยันจากปากของพ่อและแม่ของนายวิทยา
หากสามารถติดต่อลูกชายได้ก็จะพาเข้ามอบตัวทันทีนะครับ
โดยผู้ใหญ่สมบัติบอกแบบนี้บอกว่าไม่อยากจะเชื่อ

เพราะจริงแล้วลูกชายรักนางสาวสิริพร
และคบหากันมานานกว่าสิบปีนะครับ
ยังมั่นใจว่าสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องหึงหวง
ซึ่งตอนนี้ก็ต้องการให้ลูกชายเข้ามอบตัวเหมือนกัน
แต่ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้ตั้งแต่วันที่เกิดเรื่อง
คือวันที่เกิดเรื่องคือวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับ
มาถึงวันนี้ก็ สามสี่ วันแล้วนะครับ
ก็ต้องรอตามกันต่อสำหรับคดีนี้
ตำรวจคงต้องเขาเรียกระดมกำลัง
แล้วก็ประสานกำลังกันทั้งกาญจนบุรีนครปฐม
ในการเข้าจับกลุ่มนายวิทยานะครับ